ครับ สวัสดีค่ะ ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยพี่ผม
ครั้งแรก มือถือบังจ้า

ไม่มีไม่ได้เลย กับน้องมารีนี่สนิทเบอร์ไหนครับพี่ พี่ส่วนตัวเออ รู้จักกันจริงๆจริงๆ
จริงก็แค่รู้จักนะครับ
แต่ว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องดีกว่า

ไม่ได้คุยเพราะผมไม่นึกว่าจะเป็นข่าวได้

เราะฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าอยู่เลยผมก็หัวเราะกลับ
เป็นประเด็นอะไรก็ ก็ เป็น feel คนโสดมากกว่าเนาะแบบว่า

ไม่ไม่ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะ

คือคือใครชวนไปไหนบางทีถ้าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
ผมก็ผมก็เออไปก็ได้วันนี้ว่างอะไรอย่างเงี้ย
สถานะหัวใจยังไงบ้างคะ ก็

ก็ก็ก็ใช้คำว่าเสียดายดีกว่า

แต่ว่า ผมว่าก็เป็นเรื่อง ปกติก็ก็พยายามกันมานานแล้ว
คุณอ้ำเขาก็ดีอยู่แล้วแหละ นะฮะ
ก็ไม่งั้นคงคงคงไม่ได้อยู่กันมานานอย่าง
แต่ว่า คือเอิ่มตอนนี้ตอนนี้โอเค

เขาก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่โสดแล้วจีบนะฮะ คือ คือคือใครเออ ใส่ entertain ไงพี่
ชวนไปไหนบางทีถ้าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เออไปก็ได้วันนี้ว่างอะไร
ก็เลยจะเห็นไปโผล่ที่นู่นที่นี่บางทีก็เยอะหน่อยตาม story เพื่อนๆนะนะฮะ ก็ที่จะคิดว่าอยู่อยู่อยู่อย่างนี้
ไม่ได้น้อยแล้วเนาะก็เลยแบบเออก็พอ
ต่อไปก็อยากจะให้ให้ให้ เป็นเป็นเรื่องเป็น
ราวหน่อย ก็เลย ใช้เว ที่นี่ก็มีการแบบว่า
ลาดีกว่า ยืนยันว่าตอนนี้พี่พกโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ครับผม มีใครถูกใจอะไรไงไหมคะ ไม่มีเลยครับ ตอนนี้คนคุย ไม่มีเนาะไม่มีเออ ไม่มี แล้วก็ยืนยันชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์.

วันนั้นใช่ต้องต้องเป็นคนส่งมา

แต่ว่าผมเหมือนเหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้
ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอะ
สุดท้ายมันก็ มันออกมาเองว่าจริงๆไม่ได้มีอะไร